เอาละค่ะมาต่อกันที่เรื่องของการกักขังหน่วงเหนียวกันบ้าง
ที่สนโชคชัยนะคะก็มีการแจ้งความ
โดยบอกว่าถูกอดีตแฟนนุ่มกักค้างนวงเหนียว
และทำร้ายร่างกายหลังจากที่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงค่ะ
ซึ่งนางสาววิสันสยาพักคสุภกุลหรือว่าฟ้าอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
ระบุว่าถูกดารานุ่มในสังกัดพจน์อานนท์นะคะ
ทำร้ายร่างกายภายในบ้านพักย่านโชคชัยสี่เขตลาดพร้าว
เมื่อช่วงประมาณตีสี่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
และในช่วงเวลาสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ให้การว่าถูกอดีตแฟนนุ่มค่ะ
ชื่อว่านายอัครรัฐหรือว่าโต๊สจิตตะสิริอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นดารานักแสดงสังกัดพจน์อานนท์
ทำร้ายร่างกายหลังจากมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ภายในรถทั้งตบหน้าและบีบคอ
จนมีรอยเขียวช้ำไปทั่วร่างกายค่ะ
ก่อนที่จะพาไปกักขังไว้ในห้อง
และปล่อยตัวออกมาช่วง สิบโมงเช้าวันเดียวกันค่ะ
เบื้องต้นนะคะตำรวจนครบานโชคชัย
ได้ส่งผู้เสียหายไปให้แพทย์ตรวจร่างกาย
และในวันนี้จะออกหมายเรียกนายอัครรัฐมาให้การเบื้องต้น
เตรียมแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียวและทำร้ายร่างกาย
หากแพทย์ลงความเห็นว่าได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
จากนั้นต่อมาในช่วงประมาณตีสามที่ผ่านมานี่เอง
ได้โพสต์ภาพในการแสดงขณะที่กำลังถือปืน
และข้อความระบุว่าระวังปากหน่อย
เรื่องชาวบ้านอย่ายุ่งให้มาก
เอาเวลาไปทำมาหากินให้รวยก่อนดีกว่าไหม

และโพสต์ข้อความก่อนหน้านี้ด้วยว่า
ผมผิดตรงไหนกับแค่ผัวเมียทะเลาะกัน

อธิบายไปก็ไม่มีใครเข้าใจ
ในเมื่อแฟนผมไม่รักดีก็ต้องลงไม้ลงมือกันสิครับ
ผมไม่อยากพูดอะไรมาก

พรุ่งนี้จะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์

ก็เป็นสิ่งที่นายอัครพลอัครรัฐนะคะ